เพื่อนสองคนก็เที่ยวสงกรานกันเสร็จ
หนึ่งคนจะพาเพื่อนกลับไปส่งที่บ้าน

น้องชายเพื่อนเนี่ยทะเลาะกันกับเพื่อน

กลายเป็นตัวเองถูกแทงเสียชีวิต
ทั้งที่ไปส่งเพื่อนแท้นะคุณผู้ชม
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศความโศกเศร้าเสียใจ
ของบรรดายญาติพี่น้องนะฮะของนายพิเชษ
เจียมเจริญทรัพย์อายุ ยี่สิบเก้า ปี

ห่มจนเป็นลมหลายต่อหลายรอบ
เนื่องจากหลังจากพ่อแม่แยกทางกัน

แค่นี้อยู่กันสองคนมาตลอดชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนตีสองของวันที่สิบหกเมษายน
นายพานุวัฒน์ปิ่นผักแว่นอายุยี่สิบสามปี

เขากับนายพิเชษเนี่ยซึ่งเป็นผู้ตายนะครับ
แล้วก็นายฉัดชัยเจียนดอนอายุสามสิบเอ็ดปีก็พากันไปกินข้าว
จากนั้นก็พากันขับรถไปส่งไปที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง

หลังจากจอดรถที่รีสอร์ทก็มีน้องชายของนายฉัดชัย
ซึ่งไม่รู้ชื่อว่าชื่ออะไรเข้าไปหานายชัดชัย
แล้วพี่กับน้องก็มีปากเสียงกันทะเลาะชกต่อยกัน
ไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
แล้วน้องชายของชัดชัยก็ใช้มีดแทงพี่ชายด้วยนะครับ
นายพิเชษเห็นอย่างนั้นก็เข้าไปช่วย
ไปช่วยนายฉัดชัยซึ่งเป็นเพื่อนเขาที่ถูกน้องชายแทง
เข้าที่ชายโครงด้านขวาแล้วน้องชายก็หลบหนีไปนะฮะ
นายพานุวัฒน์ก็โทรศัพท์เรียกกู้ภัยอรัญญประเทศมาช่วย
นำตัวนายพิเชษแล้วก็นายชัดชัยส่งโรงพยาบาล
คือพอนาย พิเชษเนี่ยเข้าไปช่วยก็ถูกยิงแล้วก็ถูกแทงด้วยนะฮะ
บาดเจ็บด้วยเอาเป็นว่าพี่ชายก็ถูกแทง
เพื่อนพี่ชายก็ถูกแทงจากเหตุที่น้องชายก่อขึ้นมานะครับ
พอคนเจ็บทั้งสองคนถึงโรงพยาบาลแพทย์ก็ส่งต่อนายฉัดชัย
ซึ่งมีอาการสาหัสไปยังโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสะแก้ว
ส่วนนายพิเชษตอนนั้นชีพจรอ่อนมากใกล้หยุดเต้นแพทย์ก็ไม่ได้ส่งตัวไป
แต่ว่าต่อมานายพิเชษเสียชีวิตตอนแปดโมงเช้าของวันถัดมานะครับ
ด้านนายสมยศจกกระโทกอายุห้าสิบสองปีซึ่งเป็นพ่อของผู้ตายบอกว่า
เสียใจมากเสียใจ
ว่าตัวเขาทำงานอยู่ฉะเชิงเซาช่วงสงกรานเนี่ยได้กลับบ้านไป
หวังจะให้ลูกหลานลดน้ำดำหัว
แต่ไม่คิดว่าต้องกลับมาดูใจลูกเป็นครั้งสุดท้ายแทน
ในการที่จะให้ลูกไปรดน้ำดำหัว
ตอนนี้สาเหตุยังไม่ทราบว่าน้องชายทะเลาะกับพี่ชายเพราะอะไร

สุดท้ายต้องโดนสองข้อหาคือเนี่ยมีคนตายด้วย